ผมพาคุณผู้ชมไปดูสมุยโมเดลกันหน่อย
แน่นอนนะฮะผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่าง
เป็นกลุ่มที่ต้องได้รับวัคซีนเพราะว่า
ถ้าเกิดจะรับเชื้อไปจะมีอาการหนักกว่าคนกลุ่มอื่น
สมุยเนี่ยคุณผู้ชมเขาใช้วิธีการแบบนี้
ให้คุณหมอคุณพยาบาลเดินไปตามบ้านไปเคาะเคาะเคาะเคาะ
แล้วเอาวัคซีนไปฉีดให้กับคนกลุ่มนี้ถึงที่บ้าน
ล่าสุดไปที่บ้านของคุณปู่คนหนึ่งอายุหนึ่งร้อยปี
เป็นคุณพ่อของท่านรองผู้ว่าจังหวัดสุราชธานี
แล้วฉีดปุ๊บไม่มีอาการอะไรเลยคุณผู้ชม

ตอนนี้คุณพ่ออายุหนึ่งร้อยปีพอดีครับ
วัดความดันก็ปกตินะครับ ช่วงเวลาผ่านมาที่นั่งรอตอนที่
ฉีดเสร็จเนี่ยคุณพ่อมีอาการปกติทั้งหมดเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ
คนสูงอายุทั้งหมดนะครับ ไม่มีอันตรายอะไรนะครับ
คุณปู่ยกมือเยี่ยมครับปู่โอเคคุณปู่คนนี้คุณปู่อำนวยคล้ายอุดม
อายุหนึ่งร้อยปีนะคุณผู้ชมนะจริงแล้วเขาเป็นพ่อของคุณสุธิพงศ์คล้ายอุดม
เป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุมราชธานีแต่คุณปู่จริงแล้วเนี่ย
แต่คุณปู่ได้รับวัคซีนของซิโนแวคเข้าไปเป็นโดสแรกนะฉีดไปปั๊บก็เฝ้าสังเกตอาการก่อน สามสิบ นาที
วัดความดันมีอาการผลข้างเคียงหรือเปล่าหัวใจเป็นยังไง การเต้นของหัวใจเป็นยังไง
ทุกอย่างก็เออปกติดีไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรนะแล้วก็คุณปู่เองก็ไม่ได้มีอาการพึงประสงค์แต่อย่างใด
การฉีดวัคซีนในครั้ง นี้ เป็น โครงการ นำร่อง ในการให้บริการวัคซีนกับผู้สูงอายุถึงบ้าน คุณพ่อมีอาการ ปกติ ทั้งหมด เพราะนั้นเชิญ ชวนนะครับ
ที่เรียกว่าสมุยโมเดลนะฮะโดยให้คุณหมอคุณพยาบาลของโรงพยาบาลเกาะสมุยออกไปทำเป็นหน่วยเคลื่อนที่
เคาะตามประตูบ้านเลยไปฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนบ้านหัวถนนแล้วก็ชุมชนบ้านหาน
ปฏิบัติการครั้งนี้ก็ฉีดให้กับผู้ที่อยู่ที่บ้านผู้สูงอายุนั่งรอกันทั้งหมดหกร้อยคนทีเดียว
ทางสุมราชเองเขาตั้งเป้าเลยว่าให้เกาะสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ปลอดภัย
แล้วก็จะฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งเกาะ
ให้เสร็จสิ้นในเดือนกรกฎาคมนี้
จากนั้นก็จะเปิดประตูรับนักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วครับ
ให้คนไปเที่ยวสมุยได้เหมือนเดิม
ส่วนการติดเชื้อที่เกาะสมุยมีหรือเปล่า
วันที่ผ่านมาไม่พบผู้ติดโควิดสิบเก้าเลยครับ

อันนี้น่าชื่นชม
ส่วนที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดแปดสิบสามรายหายไปแล้วกลับบ้านไปทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้สมุยปลอดโควิดมาครึ่งเดือนแล้ว
แล้วก็จะปูพรมฉีดแบบนี้กันให้ได้เยอะ
จะได้ไม่มีการติดเพิ่มเติม